บอกว่าช่วงนี้ต้องระวังที่เจอเยอะกันนี่
ที่นี่เขาก็เจอค่ะงูเห่าคุณ
แอบเลื้อยเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
เห่าแต่ว่ามันคืองูเห่าแล้วมันแอบเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
คุณบอกว่าที่หมู่บ้านคุณเจองูตั้ง๔ตัว
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาน่าจะมีความชำนาญในการจับงูพอสมควรเขาเลยใช้มือเปล่าจับงูได้แต่เอาไม่แนะนำนะถ้าเกิดคุณ

คืออะไรไม่ต้องเอามือไปจับงูค่ะเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่า คืออย่างนี้เขาบอกว่าเจ้าของคลิปเนี่ยน่าจะมีความชำนาญใน จริง
การจับงูเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีงูเห่าเลื้อยเข้ามาในบ้านเหมือนกันแล้วคุณพี่คนนี้เขาใช้ห่วงเนี่ยคล้องจับงูเอาไว้ได้ คือเขาอาจจะมีความชำนาญในการจับคุณเห็นไหมเห็นไหมคือนอกจากเขาดึงหางงูแล้วเขาก็มีอุปกรณ์ในการจับงูอยู่แล้วก็ต้อง
บอกว่าอันตรายมากนะคะห้ามจับเองเป็นอันขาดโดยเฉพาะงูมีพิษแบบนี้คุณไม่สามารถจับได้ด้วยมือ
เปล่าแน่นอนมันจะต้องมีบ่วงหรืออะไรเนี่ย
เป็นอุปกรณ์ในการช่วยล็อกหัวงูคล้องหัวงูเอาไว้นะคะ คือบ้านนี้เขามีที่คล้องงูรอไว้เลยนะ เผื่องูมาก็คล้องเลย เออ คุณบอกว่าที่หมู่บ้านคุณเจองูตั้งสี่ตัว งั้นแนะนำให้ซื้อไอ้เจ้าไม้วิเศษอันนี้นะ สี่ตัว
ยาวเนี่ยนะเอาไว้หนีบงู
ให้ให้อะไรนะนิติบุคคลเหรอเ พราะเขาซื้อเอาไว้ เออคุณถ้างั้นคุณไปบ้านดิฉันไม่ได้นะ เขาจะมาหนีบคุณทำไม โอ้เพราะเพราะผมหน้าตาเหมือนงู เอ้า โอ้ยค่ะ เพราะว่าคุณหัวเหมือน เออ โอ้หัวงู อุ้ย อะใจเย็นๆเนาะเพราะ ว่ายังไงเราก็ต้องระมัดระวังงูมัน มาอีกเยอะ ค่ะ ไม่ เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยนัดแนะกันใหม่ ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคำเดียวของดิฉันก็กินขาดแล้วล่ะ